ใครที่ติดตามความเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์และทนายตั้ม
วันนี้อาจจะเอ๊ะทำไมทำไมไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวอะไรเลย
ก็มีบ้างแต่เล็กน้อยแต่มีคนแย่งซีนครับวันนี้
มีคนแย่งซีนคุณแซนมาพูดถึงทนาย

คือที่ตอนแรกเนี่ยมีกำหนดการบอกนักข่าวล่วงหน้า

ผมจะเอาเงินหกล้านบาทไปที่ไหนตามมาดู

เนื่องจากทางโรงพยาบาลอยู่ระหว่างการทำเรื่องเบิกเงินออกมา
แล้วก็ก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์โพสต์รูปและข้อความ
บอกว่าทนายสีเทาวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่มีทนายความ
รับว่าความแม้ได้เงินน้อยแต่ยังช่วยเหลือผู้อื่น
คุณชูวิทย์บอกนั่นถึงเรียกทนายประชาชน
ส่วนกรณีแถลงข่าวและลูกความเสียเงินสามแสน
หรือใช้สื่อมาฟังเรื่องราวที่ยังไม่รู้ข้อที่จริง
เพื่อนำไปเผยแพร่สร้างประโยชน์ส่วนตัว
ลักษณะเข้าข่ายผิดวิสัยสมาคมสื่อและสภาทนาย
ควรออกมาปกป้องศักดิ์ศรีอาชีพ
โอ้โหแล้วคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้มว่ายังไงล่ะ
หลังจากชี้แจงกรณีค่าแถลงข่าว สามแสน
ก็แจ้งบอกว่าเตรียมจะนำหลักฐานคดีสารวัตรสัว
ส่งมอบให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานวันนี้ใช่ไหม
แต่ก็ยกเลิกเหมือนกันบอกแค่สั้นบอกว่า
ไม่ได้ไปครับรอตำรวจสอบสวนกลางเรียกอย่างเดียว
คาดว่าคาดว่าทนายตั้มอาจส่งข้อมูล
ให้สอบสวนกลางไปแล้วเบื้องต้นเพื่อรอสอบสวน
คุณผู้ชมครับล่าสุดมีคนแสดงความคิดเห็นโยงถึงทนายชื่อดัง
ก็คือคุณแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ
กลุ่มของเพื่อนของคุณแตงโมจำได้ใช่ไหมครับ
โพสต์ไอจีบอกว่าฟังแถลงไปแถไป
ว่าที่คิดแพงเพราะดูแลลูกความอย่างดี
กลั้นหัวเราะไม่ไหวไม่ใช่เพราะคุณหรือลูกความ

ทีมข่าวเย็นไทยรัฐนะครับก็ไปหาคุณแซนครับ
ซึ่งเธอไปที่ศาลอาญามีนบุรีในคดีหมินประมาท
เพราะอยากจะรู้ว่าทนายความนะที่คุณแซนโพสต์ถึง
เอ๊ะมันเกี่ยวข้องกับทนายคนดังตอนนี้หรือเปล่า
ฟังเสียงคุณแซนฮะ เราดูเราดูเขาแถลงแล้วว่าตลกดีก็เหมือนดูรายการ comedy show อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีดราม่าบ้างบางตอนแต่วันนี้พี่ตุ๋ยไม่ร้องไห้แล้วกันนะ ตอนช่วงแรกเลยนะคะที่เกิดเรื่องอะค่ะ ที่เขาบอกว่า เอางี้ดีกว่าฉันเล่าความจริงดีกว่าว่า เขามาเจอมาคุยกับพี่ปอกับพี่เบิร์ดนะคะ แล้วก็ พวกเราไม่รับ
เขาทำคดีให้พวกเราแต่พอเขาก้าวออกไปจากห้องเนี่ย

เขาไม่รับทำคดีให้พวกเรา อุ๊ย อุ๊ยแรงแรงฮัลโหล
เราไม่เอาคุณทำคดีให้ เพราะว่าไม่เข้าใจไม่โอเคกับข้อเสนอคุณนะคะ
แต่คุณโพสต์เลย มันตามนั้นนะคะ
ที่พูดตอนนี้เพราะว่าเห็นว่าเป็นจังหวะที่ควรจะพูดอะค่ะ
เขาก็ไม่ได้พูดชื่อทนายเนอะไม่รู้พูดถึงใคร
เอาอีกคนที่ถูกนะฮะเชื่อมโยงไปเกี่ยวข้องกับดราม่า
ถุงเงินหกล้านของนายชูวิทย์ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ
พลตำรวจเอกเอกรักษ์ลิ้มสังกาศครับ
รองเลขาธิการปปงฮะท่านไปที่สนประหลโยธิน
ไปแจ้งความดำเนินคดีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
หลังจากเอาชื่อนามสกุลตำแหน่งไปพาดพิง
จนทำให้เสื่อมเสียครับนะครับ
ท่านบอกว่านะฮะไอ้เรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับ

แล้วมีการโยงไปถึงประเด็นเงินหกล้าน
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงครับนะครับ
ย้ำว่าอยากจะชี้แจงข้อที่จริงที่เกิดขึ้น

ตอนนี้ปัญหาคือภรรยาผมถามว่าภรรยาคนไหนที่เงินเข้าเนี่ย

ตำรวจจะจะไปให้ใครตรวจตรวจตามสบายเลยครับ

คุณเป็นนักข่าวคุณคิดว่าคนที่ทำเรื่องไม่ดี
เขาจะถ่ายรูปยิ้มแย้มแจ่มใสกันอย่างนี้เหรอ
ก็แหมท่านกังวลเรื่องอะไรนะท่านพูดออกมาก่อนเลย เวลาไล่เลี่ยกันครับนายอัจฉริยะนะครับไปที่ปปงเอาป้ายไวนิลไปนะครับไปขึงด้านหน้าเลยนี่เขียนว่าอะไรบ้างเนี่ย เป็นข้อความลักษณะเรียกร้องให้ปปงออกมาตรวจสอบผู้เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ครับซึ่งนะครับ คราวนี้เขาบอกโยงถึงพลตำรวจเอกที่เกษียณราชการแล้ว
แล้วก็พันตำรวจเอกในราชการสังกัดสอทนายหนึ่งด้วยโอ้โห ไวนิวยาวทีเดียวครับ ค่ะเรื่องนี้ก็คงจะไปอีกยาวทีเดียวไม่รู้จะไป ถึงไหนกันบ้างนะคะ ฮะ ครับ